เกิดจะชวนเพื่อนไปปาร์ตี้วันเกิดไม่มีใครว่าอะไร
คุณอยากจะไปคาราโอเกะอยากจะไปร้านอาหาร

แต่ถ้าคุณไปรวมตัวกันหลายสิบคนแล้วอยากจะชวนกันพี
กลางวันแสก สามสิบห้าคนบอกไปจัดปาร์ตี้วันเกิดเหมาร้านคาราโอเกะจ้า เหรอ

ไม่เป่าไงแต่ไม่รู้เป่าอะไรแทนแต่ตรวจออกมาโอ้โหม่วงเพียบเลยค่ะ
งานนี้จะเหลืออะไรล่ะคะเดี๋ยวโดนแน่นอนเจ้าของร้าน
คุณดูค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยเย็นเมื่อวานนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวบางบัวทองนนทบุรี
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปเลยค่ะ
เขาบอกว่าได้ข่าวมาไปนำกำลังกว่าสามสิบนาย
ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะคะจอดอยู่ที่เนี่ยตรงบริเวณ
เขาบอกไปที่ลานจอดรถด้านหลังตลาดบางบัวทอง
และไปเจอยาเสพติดยาเคสามห่ออุปกรณ์การเสพอีกต่างหาก
นักเที่ยวรวมแล้วอย่างที่ขวัญบอกสามสิบห้าคนผู้ชายสิบหกคนหญิงสิบเก้าคน
แน่นอนว่าต้องไปดูหน่อยซิใครเป็นคนดูแลร้าน
คนดูแลร้านมีสองคนแต่เป็นชาวไทยใหญ่ชื่อนางสาวน้องแสงอายุยี่สิบสองปีและนางสาวครามอายุยี่สิบปีหา
ยังเด็กอยู่เลยนะดูแลร้าน
หนึ่งในผู้ดูแลร้านบอกแบบนี้บอกว่า
ตอนกลางวันแสกนี่แหละให้เตรียมเครื่องดื่มเอาไว้ด้วย
มีลูกค้ามาขอเหมาจัดงานวันเกิด
ก่อนจะมีลูกค้าทยอยกันมาเป็นจำนวนมาก
เธอก็ไม่ได้อะไรพอเปิดเสร็จเธอก็กลับไปนอนห้องพัก
ตำรวจตรวจไปหมดแล้วค่ะนะคะพบปัสสาวะสีม่วงยี่สิบแปดคนเข้าไปแล้วจากสามสิบห้า ครับ
ตั้งข้อหายาเสพติดแน่นอนนะคะ
อันนี้ต้องโดนแน่นอนนะคะเพราะว่าไปเจอยาเสพติดเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
เจ้าของร้านทราบมาแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลย่านบางบัวทอง
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะชื่อนามสกุลจริงของเจ้าของร้าน
ตอนนี้เตรียมขอหมายจับนะคะกับศาลในข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและที่สำคัญ
ตำรวจบอกแบบนี้เตรียมรวบรวมหลักฐานยื่นศาลนะคะ
นอกจากจะออกหมายจับเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวจะเสนอให้ท่านผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีปิดร้านห้าปีด้วยค่ะโอ้ย ค่ะ โอ้ เออ
กลางวันมันก็ร้อนเนอะแถมเสพยาเข้าไปอีกระวังนะ
โดนหนักมากจริงนะดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ